เตือนเรื่องฟ้าฝนเตือนเรื่องของการขับรถขับรา
เพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
และมันมีอุบัติเหตุที่เป็นเหตุเศร้าสลดจริงนะครับ
อุบัติเหตุซ้ำซ้อนครั้งนี้ที่เกิดขึ้นที่ลบบุรี
กู้ภัยกำลังไปช่วยเหลือ
ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำจนได้รับบาดเจ็บ
มีทั้งกู้ภัยของมูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
แล้วก็กู้ภัยของมูลที่อริโยกำลังไปช่วยเหลือ
แต่ปรากฏว่าที่เป็นเหตุซ้ำซ้อน
เพราะมีรถกระบะคันหนึ่งฝ่าความมืดขับมาอย่างรวดเร็ว
คุณมาชนกู้ภัยจนทำให้เหตุนี้มีกู้ภัยเสียชีวิตรวมทั้งสิ้นสี่ศพนะครับ
คุณผู้ชมไปดูคนที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเป็นเพื่อนกู้ภัยเนี่ยนะฮะ
เขาบอกรถกระบะคันนั้นมาแบบรูดทุกคันเลยนะครับไปดูกันฮะ
เบื้องต้นนะอาสาเรานะครับเนี่ยครับเจ้าของรถเนี่ยเจ้าของรถเสียชีวิต
คนเจ็บที่ตอนนี้คนเจ็บเสียชีวิตแล้ว และอาสาเราเสียชีวิตไปด้วย
สิ่งที่น่าเศร้าอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
คือมีกู้ภัยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเธอท้องสี่เดือน
เธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ตอนนี้ชาวโซเชียลแล้วก็เพื่อนกู้ภัยเนี่ย
ร่วมไว้อาลัยกู้ภัยเขาบอกว่าทำดีจนวินาทีสุดท้ายนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จุดเกิดเหตุที่ลบบุรีนะครับ
กู้ภัยเข้าไปไลฟ์สดยังจุดเกิดเหตุ
และมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุถึงสี่คน
คนแรกเป็นคนเจ็บจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้ม
ส่วนอีกคนเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยู
กำลังปั๊มหัวใจคนเจ็บรถล้มอยู่ตอนนั้น
แล้วก็ส่วนอีกสองคนเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
ของมูลที่สว่างอริโยธรรมสถานบ้านหมี่
เป็นผู้ชายหนึ่งคนอีกคนอย่างที่บอกไป
เป็นผู้หญิงกำลังท้องสี่เดือนเธอเสียชีวิตพร้อมลูกในท้องนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นต้องไล่เลี่ยงแบบนี้เลยนะครับ
เพราะว่าช่วงประมาณสักสามทุ่ม
เกิดอุบัติเหตุริมถนนสายบ้านหมี่หนองม่วง
ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
ซึ่งทางมูลที่ร่วมกระตันอยู่บ้านหมี่รับแจ้งเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำ จึงเข้าไปช่วยเหลือ
แต่จุดที่รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำ
มันอยู่ใกล้บ้านของอาสาสมัครสว่างอาบริโยธรรมสถาน
หรือเรียกย่อว่าอาสาสว่างอริโย
ที่เขาทำเป็นจุดพักศูนย์ย่อยพอดีเลย
ทางเจ้าหน้าที่อาสาสว่างอริโยก็เลยออกไปช่วยครับ
ในการทำภารกิจส่องไฟให้กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
มูลที่ร่วมกระตันยูแล้วก็อำนวยความสะดวก
ให้กับทางร่วมกระตันยูบ้านหมี่นะครับ
ในขณะนั้นเองนะครับรถจักรยานยนต์ที่ล้มคว่ำอยู่
ลบบุรีผู้ขับขี่มาเป็นผู้ชาย
ก็ได้รับบาดเจ็บ แต่อย่างที่บอกเหตุระทึกมันเกิดขึ้น
จู่ได้มีรถกระบะสีดำวิ่งฝ่าความมืดมาด้วยความเร็วสูงนะฮะ
พุ่งชนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งสองหน่วยงาน
ที่กำลังช่วยเหลือคนเจ็บอยู่
รวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำเนี่ย
ที่กำลังได้รับการช่วยเหลืออยู่
เจ้ารถกระบะคันก่อเหตุนะคุณวิ่งมาชนทุกคนเลยนะฮะ
กระทั่งอาสาสมัครได้รับบาดเจ็บสาหัสทันทีเจ็ดคน

ซึ่งมีทั้งเจ้าหน้าที่ของมูลที่ร่วมกระตันยูหนึ่งราย
เสียชีวิตครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลที่อาริโยได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย
และเสียชีวิตคาที่สองรายเลยนะฮะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บ จากรถจักรยานยนต์คว่ำนะครับ
คุณก็เสียชีวิตอีกหนึ่งราย
รวมแล้วเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่รายนะครับ

นางสาวพัชราพร แสงเพ็งอายุ ยี่สิบสาม ปีซึ่งเธอท้อง สี่ เดือน
นายจีรายุแก้วสาสุกอายุยี่สิบเอ็ดปี
นายสุธรรมเหลืองอร่ามอายุยี่สิบห้าปี
แล้วก็นายประทวนศรีชัยชนะอายุ ห้าสิบหก ปี
ซึ่งคนนี้เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุรถจักรยานยนต์คว่ำนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะไม่ได้หนีไปไหน
พร้อมรอมอบตัวกับตำรวจ
ก็คือนายประมวลอยู่ยงอายุ หกสิบสาม ปี
ก็ให้การด้วยอาการตื่นตระหนกบอกว่าขับรถกลับจากการขายของที่ตลาดนัด
เมื่อมาถึงใกล้ที่เกิดเหตุมองเส้นทางไม่ชัด
เนื่องจากถนนในที่เกิดเหตุมันมืดสนิท
มาเข้าใกล้จุดที่เกิดอุบัติเหตุครั้งแรก
แล้วก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังทำงานช่วยเหลือคนเจ็บอยู่
แต่ตัวของนายประมวลบอกว่าไม่สามารถที่จะหยุดรถหรือว่าเหยียบเบรก
แม้กระทืบเบรกแล้วแต่มันไม่ทันนะฮะ
ก็เลยพุ่งชนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทั้งสองหน่วยงาน
แต่ละคนกระเด็นตกถนนไปคนละทิศละทางเลยนะครับ
ตำรวจได้นำตัวนายประมวลคนขับรถกระบะไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สพบ้านหมี่ก่อนจะแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ
ทีนี้แหละครับคุณผู้ชม เพื่อนในมูลที่ทั้งสองมูลที่นะ
ทั้งร่วมกระตันยูบ้านหมี่แล้วก็กู้ภัยมูลที่อริโย
ของอาสากู้ภัยทั้งสองหน่วย
โดยสองคนจากอาสามูลที่สว่างอาริโย
ที่มีผู้หญิงท้องอยู่ด้วยก็คือน้องหมวยนางสาวพัชราพรแสงเพ็ง
อายุคันสี่เดือนนะครับและมีน้องโจนายจีรายุแก้วสาสุขอายุยี่สิบเอ็ดปี
ส่วนของร่วมกระตันยูบ้านหมี่มีหนึ่งคนคือน้องโกนายสุธรรมเหลืองอาราม
อายุเนี่ยเบนเจอร์เพศ ยี่สิบห้า พอดีเลยนะครับ แล้วก็มีภาพสุดสะเทือนใจ
โกเสียชีวิตในสภาพสวมถุงมือเพื่อช่วยปั๊มหัวใจคนเจ็บ
ถือเป็นการทำหน้าที่จนนาทีสุดท้ายของชีวิตนะครับ
แล้วก็กู้ภัยของมูลที่อื่นของจังหวัดอื่น
เขาบอกเป็นเพื่อนร่วมกู้ภัยด้วยกันเพราะเราเป็นเพื่อนร่วมอาชีพ
ก็ขอไว้อะไรแล้วก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเพื่อนร่วมอุดมการด้วยนะฮะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ขอให้บุญบารมีที่ทุกท่านได้ทำความดี
จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตส่งผลให้ทุกท่านไปสู่สุขติสู่พบภูมิที่ดี

สองมือยื้อชีวิตหวังพิชิตให้หลุดพ้น
กู้ภัยหลายสิบคนสารวนช่วยกันไป
เหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่มีสิทธิ์ได้สงสัย
ไม่รู้เกิดอะไรความโชคร้ายบังเกิดมา
แสดงความเสียใจขอไว้อะไรกับทุกคนนะครับ
ส่วนศพของนายสุธรรมเหลืองอร่ามนะฮะซึ่งก็คือน้องโก
ของมูลที่ร่วมกระตันยูตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดทุ่งทะเลยา
ทุ่งทะเลย่าที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
อภิษฐรรมศพสองวันแล้วก็ชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่สิบสองกรกฎาคม
ส่วนอาสากู้ภัยมูลที่สว่างอริโยทั้งสองศพ
อยู่ระหว่างหาบรือกับวัดในการตั้งบำเพ็ญกุศลศพต่อไปนะครับ
อกจากนี้ผู้บาดเจ็บนะคุณนะผู้บาดเจ็บก็มีอาสาสมัครกู้ภัยจำนวนสี่ราย
ก็คือนายสมทรงเหลืองอารามอายุ ยี่สิบห้า ปี นายหมุนชินรัตน์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
นายธรรมรัฐโคมแก้วอายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็นายดอนแก้วมณีอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งนายดอนแก้วมณีเป็นสามีของน้องหมวยคุณ
เป็นสามีของน้องหมวยเท่ากับนายดอนก็สูญเสียน้องหมวยซึ่งเป็นภรรยา
แล้วก็สูญเสียลูกในท้องของน้องหมวยซึ่งก็เป็นลูกของเขาเองนะฮะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่ทำหน้าที่ตามอุดมการในการช่วยเหลือชีวิตคนนะครับ